ใช่คือตอนนี้เนี่ยมันก็คนก็หวั่นวิตกกันมากขึ้นเรื่อย

ตอนนี้ทั่วโลกจะทะลุหลักหมื่นแล้วนะคะ
แล้วผู้เสียชีวิตก็ทะลุไปสองร้อยกว่า
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางองค์การอนามัยโลก

และแถลงออกมาแล้วประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉิน

เมื่อวานนี้นะคะผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลก
ก็คือคุณหมอทีโดสอัตฮานอมกีบรีเยซุสนะคะ
ก็แถลงหลังจากการประชุมฉุกเฉินที่กรุงเจนีวา

ประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลก
เรื่องของการแพร่ระบาดของเจ้าตัวไวรัสโคโรนาเพราะ

มันมีแนวโน้มกระจายออกไปยังหลายประเทศ
คือทั่วโลกเท่าที่เขาพบ
อย่างน้อยเจอ เก้าสิบแปด เคสจาก สิบแปด ประเทศ
อันนี้เป็น สิบแปด ประเทศที่ไม่ใช่จีน
แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนอกจีนนะคะ

เขาไปเจอการติดเชื้อจากคนสู่คน
เป็นการติดเชื้อจากคนสู่คนนอกประเทศจีน
ก็ไปเจอทั้งที่เยอรมนีก็มี
ที่ญี่ปุ่นที่เวียดนามที่สหรัฐ
รวมถึงก็เลยมีความกังวลว่า
ถ้าเกิดว่ามันไประบาดไปยังประเทศที่ยากจน
ที่เขายังไม่มีความพร้อมจะรับมือกันยังไง

อยู่ที่ตอนนี้ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
นี่เป็นแยกรายประเทศนะคะ
สำหรับประเทศจีนเนี่ย เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ราย
อันนี้เป็นผู้ติดเชื้อรองลงมาเป็นฮ่องกงค่ะ

เพราะว่าไทยยังอยู่ที่สิบสี่ราย
สิงคโปร์ สิบสาม ราย แล้วก็ญี่ปุ่น สิบเอ็ด ราย
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้เนี่ยสองร้อยสิบสามรายแล้ว
แล้วก็ผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยนะคะ

ตัวเลขนี้ผู้ป่วยทั้งหมดทั่วโลกนะครับ
ใช่ล่าสุดที่อิตาลีก็ไปเจอคนติดเชื้อใหม่เพิ่มอีกสองราย
เป็นชาวจีนสองคนที่เดินทางไปที่กรุงโลมของอิตาลี

อิตาลีเขาก็เลยประกาศห้ามทุกเที่ยวบินจากจีนเนี่ย
เข้ามาในประเทศอิตาลี
แล้วก็ระงับเที่ยวบินที่กำลังจะเดินทางไปยังจีนทุกเที่ยวบินด้วย
รวมถึงอิตาลีก็เตรียมที่จะนำเครื่องบินเช่าเหมาลำ
ไปรับคนอิตาลีที่ยังติดอยู่ที่อู่ฮั่นกลับมา
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่แชร์กันออกมา
เป็นดราม่าจากความกลัวของไวรัสโคโรนา

นี่ค่ะคือผู้เสียชีวิตอยู่หน้าร้านอาหารริมถนน
แล้วเขาก็มีรายงานด้วยนะบอกว่าที่ออสเตรเลีย
ผู้ชายคนนี้เขาอายุหกสิบปีเป็นชาวจีน
หัวใจวายค่ะอยู่ที่ร้านอาหารแถวไชน่าทาวน์ของซิดนีย์เนี่ย
ไม่มีใครกล้าที่จะไปช่วยนะไปปั๊มหัวใจไม่มีใครกล้าเลย
เพราะกลัวจะติดเจ้าไวรัสโคโรนา
เลยทำให้ชายสูงวัยชาวจีนคนนี้เสียชีวิตที่หน้าร้าน
แล้วหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็นำร่างไปชนะสูตร
และจะติดต่อญาติผู้เสียชีวิตให้มารับศพต่อไปนะคะ
ส่วนในบ้านเรานะครับเมื่อเช้าก็มีการแถลง

ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวิรากูลบอกว่า
อยากให้ประชาชนคนไทยรับฟังผลจากการแถลงในทุกวัน
แล้วก็จะมีการแถลงบ่อยครั้งไม่ปกปิดความจริง

ตัวเลขยังอยู่เท่าเดิมนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อ

แต่ว่ามารักษาตัวที่เมืองไทยยังตัวเลขเท่าเดิมคือ สิบสี่ ราย
แต่ว่าตัวเลขของผู้ที่ยังคงรักษาตัว
ก็กลายเป็นเจ็ดรายแล้วนะครับ
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเพิ่มไปอีกหนึ่งราย
ทำให้มีคนที่รักษาหายแล้วเจ็ดรายกลับบ้านไปแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
ผู้มนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปนั่งหัวโต๊ะในการแถลงครั้งนี้
แล้วก็บอกว่าจากการตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศ
ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิได้เพิ่มมาตรการคุมเข้ม
ในพื้นที่ ห้า สนามบินทั้งสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ ภูเก็ต และกระบี่
แล้วก็เพิ่มมาตรการในการตรวจคัดกรองคนไทย
ที่มีอาชีพที่ต้องใกล้ชิดกับชาวจีนด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมะกุเทศไม่ว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่

คุณผู้ชมครับข้อมูลสรุปจากวันที่สามมกราคมถึงสามสิบมกราคม
อย่างที่บอกไปผู้ป่วยติดเชื้อสิบสี่ราย
มีผู้ป่วยที่ต้องเข้าข่ายสอบสวนเฝ้าระวัง สองร้อยแปดสิบ ราย
เป็นผู้ป่วยที่คัดกรองมาจากสนามบิน สามสิบเจ็ด ราย
แล้วก็เข้ามารักษาเองที่โรงพยาบาลสองร้อยสี่สิบสามราย
แล้วก็มีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคใหม่ เจ็ดสิบแปด ราย
ตอนนี้ในกลุ่มนี้คือกลุ่มสอบสวนเฝ้าระวัง
อนุญาตกลับบ้านแล้วหกสิบแปดราย
แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยสิบสอง รายนะครับ
ส่วนข้อมูลที่เมื่อเช้านายอนุทินชาญวิรากูลนะฮะ
จากอู่ฮั่นกลับบ้านเราคือนายอนุทินโพสต์ไว้แบบนี้
บอกว่าตอนนี้สำรวจแล้วมี หนึ่งร้อยหกสิบ คนไทยในอู่ฮั่น
แล้วมีคนลงชื่อแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ คนที่ต้องการจะกลับบ้านเรา
ตอนนี้รอทางการจีนอนุญาตรอไฟเขียว

เพราะเป็นสายการบินที่มีไฟล์ทอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นการรับกลับมาโดยไม่คิดเงิน

อย่างญี่ปุ่นเองที่เขาไปรับหรือสหรัฐเองที่เขาไปรับ
เขาคิดเงินหรือเปล่าในการเก็บเขาเลยไปรับได้เร็ว
อันนี้เรื่องนี้นายอนุทินก็พูดถึงความคืบหน้า
และข่าวออกมาว่าจะไปรับกันหกโมงครึ่ง

นายอนุทินยังไม่ได้ระบุเวลาไว้แบบนี้
แต่ว่ารอรัฐบาลไฟเขียว
ส่วนกรณีคนขับแท็กซี่สองคนนะฮะ
ตอนนี้มีการสอบสวนโรคอยู่
แล้วก็มีการแถลงในบ่ายนี้อีกครั้ง

ติดเชื้อไวรัสโคโรนาในไทยหรือเปล่า
ก็ต้องรอผลการแถลงในช่วงบ่ายด้วย
มีการประชุมคณะกรรมการใหญ่ด้วย
ที่นายอนุทินเป็นประธานในการประชุม

สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าไวรัสคือไวไฟ
ข่าวเฟคนิวส์เนี่ยมันไปเร็วเหลือเกิน
ระบาดเร็วกว่าไวรัสอูฮันอีกนะฮะ ใช่ค่ะ